เจ็บไข้ได้ป่วยกันหน่อยถ้าหากว่าคุณรักษาไม่หายไม่ทราบสาเหตุอะไรต่างแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านที่จังหวัดสุรินเนี่ยเขาจะมีการร่วมทำพิธีแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ดูบรรยากาศกันไปนะคะหลายคนงงว่าเอ๊ะชาวบ้านเขาทำอะไรยังไงบ้าง
นี่คือบรรยากาศของชาวบ้านหมื่นศรีใหญ่ตำบลหมื่นศรีอำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์
เขารวมตัวกันทำพิธีแกรนมอร์นะคะ

แกนมอเนี่ยเราเล่ากันไปบ่อยแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะยังจำไม่ได้
หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคือที่เขาสายขันไปมาเนี่ย
เพราะว่าเขาบอกว่ามีองค์ต่างนี่แหละมาเข้าร่วมในพิธีผ่านร่างทรง
ซึ่งพิธีนี้นะคะถือว่าเป็นประเพณีพิธีกรรมของชาวกุยหรือว่าชาวสวย
มักจะประกอบพิธีกันตอนกลางวันแบบนี้แหละแล้วก็จะจัดขึ้นทั้งหมดสามโอกาส
ก็คือหนึ่งบูชาบรรพบุรุษเนื่องในวันสำคัญครับ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถบันดาลสุขทุกข์
เชื่อว่าใครที่เคารพกราบไหว้จะทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
และสุดท้ายที่เห็นบ่อยที่สุดที่เขาทำพิธีนี้

เหมือนเป็นการอัญเชิญดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ
แล้วก็หาสาเหตุของอาการเจ็บไข้ได้ป่วย
เป็นพิธีกรรมที่ทำให้เกิดความสบายใจของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ถูกสบายใจก็คือการรักษาใจ
ถูกต้องรักษาทางร่างกายเจ็บป่วยแล้วแต่จิตใจต้องแข็งแรงจิตใจต้องเข้มแข็งนะคะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคุณผู้ชม